แต่ว่าอีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมค่ะคู่นี้เนี่ยเกือบจะเป็นคู่หวานแล้ว
รออีกนิดเดียวแค่สถานะเท่านั้นสำหรับท็อปจรน
เขาออกมาประกาศชัดเลยนะว่าแอบชอบใบเฟิร์นพิมชนก
คือดิฉันว่านาทีนี้คงไม่แอบชอบแล้วล่ะถ้าออกมาประกาศผ่านสื่อแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็ตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่ว่าเฮ้ย
จะมีการแบบว่าเป็นคู่จริงกันหรือเปล่าสำหรับท็อปจรนแล้วก็ใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
คือหนุ่มท็อปเนี่ยเขาบอกว่าแอบชอบใบเฟิร์นมานานแล้ว
ก่อนจะเอ่ยปากชมฝ่ายหญิงว่าเป็นคนน่ารักและนิสัยดี
ส่วนเรื่องสถานะตอนนี้เนี่ยยังไม่ขอใช้คำจำกัดความแค่อยากให้เป็นความสบายใจของกันและกัน
อีกทั้งยังขอเคลียร์ประเด็นดราม่าที่หลายคนมองว่าเจ้าตัวเป็นเหตุให้สาวใบเฟิร์นผิดใจกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวพี่น้ำพราวนั่นเองนะคะ
ถึงขั้นยุติการทำงานร่วมกันเรื่องนี้ขอให้ฝ่ายหญิงเป็นคนตัดสินใจ
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ
จริงแล้วเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะฮะแล้วก็เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ก็มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นนะครับ
ก็ใช้คำว่าเราค่อยๆรู้จักกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ ยครับ อ่า แค่นั้นนะ
เราก็ต้องค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้กันไป ก็คือก็ชอบก็ชอบเขา ครับ
ครับก็เขาก็เป็นคนน่ารักครับผมว่าจริงแล้วใครก็ชอบนะ
เขาเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีผมแค่อยากเป็นความสบายใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็คงเป็นความสบายใจของผมแค่นี้ผมก็โอเคแล้ว เพราะว่าเขามารู้จักกับเรา
ทำให้เขาต้องออกจากผู้จัดการคนเก่า โอ้ยผมว่าจริงๆแล้วมันก็คงไม่ไม่
ไม่ใช่อยู่แล้วครับครับจริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไร คือจริงก็พูดตรงกันกับใบเฟิร์นพิมชนก
ก่อนหน้านี้บอกว่าหนุ่มท็อปเนี่ยไม่ได้เป็นต้นเหตุไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอกับผู้จัดการส่วนตัว
ต้องบอกว่าเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวพี่กล้าวน้ำพราวเนี่ยต้องยุติการทำงานร่วมกัน
แต่เป็นเพราะว่ามุมมองของการทำงานมากกว่าที่มันคิดเห็นไม่ตรงกัน
ก็เลยคิดว่าเออเปลี่ยนไปเถอะอะไรแบบนี้ ก็ประมาณนั้นนะคะ